มาแล้วครับมาแล้วครับ ยาธาตุ ยาแก้ปวดหัว
ยาแดงอะครบแล้วคุณผู้ชมแหมวันนี้ หอบยามาซะเยอะ
ไม่ได้เป็นหมอนะครับเอายามาช่วยคุณหมอซะหน่อย
เพราะว่าวันนี้เป็นวันสาธารณสุขนะครับเขามาออกคงออกค่ายการรักษาชาวป่า
ชาวเขาที่อยู่บนดอยเพราะว่าช่วงนี้อากาศค่อนข้างเปลี่ยนแปลง
เจอทั้งฝนเจอทั้งลมหนาวตอนกลางวันแดดแรงอีกโอ้โหเจ็บไข้ได้ป่วยกันง่าย
ดังนั้นใครที่ต้องเจออากาศแบบนี้ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันหน่อย
คุณผู้ชมครับวันนี้ยังเป็นวันที่อากาศหนาวลมเย็นครับมีบทบาทต่อเมืองไทยของเรา
แล้วก็เป็นวันที่คาดการณ์ว่าลมหนาวจะมาแรงที่สุด
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปอากาศก็จะค่อยเริ่มอุ่นขึ้นนะครับ

คุณผู้ชมที่เห็นสีม่วงคืออากาศเย็น
จะสังเกตว่าจะค่อยมีการแผลลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ก็เข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานสักส่วนใหญ่
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยก็ได้รับอนิสงฆ์อยู่บ้าง
ตอนเช้ามีอากาศเย็นสบายแต่ว่าตอนกลางวันยังร้อนอยู่
ถ้าหากเราดูการเปลี่ยนแปลงของอากาศหนาวลมเย็น
จะพบว่าสีม่วงจะค่อยมีการเขยิบแล้วก็ออกไป
ยังท้องทะเลในที่สุดนะครับในช่วงกลางสัปดาห์
นั่นก็หมายความว่าหลังจากที่สีม่วงออกไปแล้ว
สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือความชื้นก็จะกลับเข้ามา
อากาศนั้นก็จะเริ่มอุ่นขึ้น
สิ่งที่เราจะเห็นได้ชัดก็คือหมอกที่จะเกิดขึ้น

ดังนั้นในช่วงกลางสัปดาห์เป็นต้นไป
ใครที่จะเดินทางสัญจรก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อย

แต่แน่นอนครับวันนี้เราได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็น
หนาวมากแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
คุณผู้ชมครับสีฟ้าคือบริเวณที่มีอากาศเย็นลง
จะสังเกตว่าตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นมา

นั่นก็หมายความว่าอากาศนั้นเย็นลงอย่างต่อเนื่อง
ก่อนที่วันที่ยี่สิบเก้า
อากาศก็จะค่อยอุ่นขึ้น
มีสีส้มปรากฏแล้วนะครับ
ดังนั้นในวันนี้ครับเรายังได้มีโอกาสสัมผัสกับอากาศหนาวลมเย็นกันอยู่นะครับ
ดังนั้นใช้เสื้อหนาวให้คุ้มนะครับ

แต่ว่าจะมาอีกเมื่อไหร่นั้นต้องติดตามต่อไป
แต่แน่นอนครับบริเวณทางตอนบนมีอากาศหนาวตอนล่างครับ
ฝนคลื่นก็ต้องแรงด้วยนะครับ

เป็นกระแสลมนะครับที่มีการผ่านบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคกลางตอนล่าง
แล้วก็มาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับ
ดังนั้นในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยครับ
ตรงนี้ครับคลื่นจะแรงเป็นพิเศษนะครับ

ใครที่จะเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยนะครับ

ถ้าเกิดจุดที่มีฝนฟ้าขนองอาจจะเป็นอันตรายได้

ก็จะไปเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ

ตอนกลางวันค่อนข้างแรงเป็นพิเศษ

เดี๋ยวผมเอายาไปให้หมอก่อน

พบแล้วครับ